ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกบอกว่า
ในเรื่องของแฟชั่นการแต่งตัวของซุปตาดาราบ้านเราค่ะ
มาดูคนแรกปล่อยผ่านไม่ได้เลยจริงนะคะ
ไม่อยากพูดเยอะเจ็บคอดูภาพเอาเป็นไง
เซ็กซี่ ไล่จากขาอ่อนขึ้นไปปั๊บอ้าวเจอลูกกระเดือก สุดยอด
นี่แหละค่ะภาพเนี่ยก็ดูว่ามั่นใจในความสวยของเขาแล้ว
แคปชั่นเข้าไปอุ้ยซุปเปอร์มั่นเลยนะ
สงสัยจะเกิดวันมั่นเพราะว่าเจ้าตัวเขียนเอาไว้ว่า
สวัสดีจ้ะน่าสงสารเนอะเห็นผู้หญิงหลายคนพยายามแต่งตัว
แต่ก็ไม่มีใครสวยสู้ฉันได้เลยโลกมันโหดร้าย
โอ้โหมั่นใจมาก
เขาก็แบบเป็นแซนดี้ที่ทำเอาเหล่าตัวแม่สุดเซ็กซี่ในวงการบันเทิง
เข้ามาคอมเมนต์คือถ้าแน็กจะมาเบอร์นี้
ยอมก็ได้วะยอมในความเซ็กซี่ขี้เล่นของ
ไม่ได้ยอมชุดนะยอมที่หน้านะแต่งหน้านะ
คุณดูสิชุดมันก็ตัวเล็กนิดเดียวก็ยัดร่างลงไปได้นะ
ไม่ว่าจะเป็นกระแตอาสยามบอกว่าจะใส่ชุดนี้เหมือนกันนะ
แต่เห็นแน็กแล้วก็เออคิดหนักว่าแม่บุ๋มปนัดดาบอกว่ายอมแล้วจ้า
ส่วนสาวสวยคนนี้น้องพิมพิมประพาบอกว่าเกลียด
เกลียดในที่นี้คือแบบด้วยความอิจฉานะคุณผู้ชมไม่ใช่เกลียดอะไรจริงจัง
ก็เป็นสีสันในวันคริสต์มัสนะคะ